ถ้าพูดถึงระบบขนส่งสาธารณะประจำทางที่ขึ้นชื่อที่สุดของไทย คงหนีไม่พ้นรถเมล์ที่มีการใช้งานมาอย่างยาวนาน อยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทย และยังถูกใช้งานเรื่อยมาในปัจจุบัน
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพศอะไร อายุเท่าไหร่ ต่างก็ต้องเคยขึ้นรถเมล์มาก่อน

ทุกคนสามารถขึ้นรถเมล์ได้

ให้คนหื่นกามที่คอยฉวยโอกาส

ที่ทุกคนให้ความไว้วางใจ

ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพัน

นายพีรพลยอดเจริญอายุสามสิบหกปี

รวบหื่นบนรถเมล์ขยำอกเหยื่อสาว

เริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคม

ก็เอามือล้วงผ่านช่องที่นั่งด้านข้างนางสาวบี

เขาก็รีบลงจากรถหลบหนีไป

ความดำเนินคดีในทันทีเพราะไม่มีหลักฐานหรือพยาน
แต่ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
นางสาวบีบังเอิญเห็นคลิปในโลกโซเชียล
ว่ามีหญิงสาวถูกคนร้ายจับหน้าอกบนรถเมล์สาย แปด

โดยคนร้ายในคลิปก็คือนายพีรพลคนเดียวกัน
กับที่ก่อเหตุกับเธอเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม
เธอจึงรีบติดต่อพูดคุยกับหญิงสาวเจ้าของคลิป
จนได้รู้ว่ายังมีหญิงสาวอีกหลายคน
ที่ถูกคนร้ายรายนี้ทำอนาจารจับหน้าอกบนรถเมล์
พวกเธอจึงรวบรวมหลักฐานภาพถ่ายและคลิปทั้งหมด
มาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับคนร้ายพร้อมขอหมายจับจากศาล
และในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
ตำรวจก็ได้เข้าจับกุมตัวนายพีรพลที่บ้านพักย่านปทุมธานี
โดยนายพีรพลให้การสารภาพหมดเปลือกว่าเขาได้ก่อเหตุจริง
ทั้งกับนางสาวบีในวันที่ สิบแปด สิงหาคม
และหญิงสาวอีกคนในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
จนมีคลิปหลักฐานแพร่ไปทั่วโลกโซเชียล
นอกจากนี้ยังรับว่าช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็ก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง บนรถเมล์
ไม่ว่าจะเป็นสาย แปด สาย ยี่สิบสี่ สาย ยี่สิบแปด สาย ยี่สิบเก้า สาย เก้าสิบเจ็ด และสาย ห้าหนึ่งศูนย์ นาย
จากการตรวจสอบประวัตินายพีรพลยังไม่พบประวัติการรักษาทางจิตแต่อย่างใด
แต่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าเมื่อวันที่ สี่ เมษายน เว
พีรพลเคยก่อเหตุแบบเดียวกันนี้และถูกจับกุมในท้องที่สน.ดอนเมืองมาแล้ว
แต่ก็ยังไม่เข็ดกลับมาก่อเหตุอีกกว่า สามสิบ ครั้งได้
ครั้งนี้นายพีรพลถูกตัดสินโทษจำคุกสิบปี

ในข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆ

โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
และเป็นการกระทำต่อหน้าธารกำนัล
และศาลไม่ให้ประกันตัว
ต้องยอมรับว่าประเทศไทย
มีปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดมานานแล้ว
นั่นทำให้ระบบขนส่งสาธารณะ

แต่การจะใช้รถเดินทางร่วมกัน
ก็จำเป็นต้องเคารพกติกามารยาทแก่กันและกันด้วย
และคงต้องช่วยกันสอดส่องดูแล
อย่าปล่อยให้ระบบขนส่งสาธารณะเหล่านี้
กลายเป็นช่องทางฉวยโอกาสของคนหื่นกามพวกนี้อีก